พระท่านเพิ่งกลับจากงานกระถิ่น

แล้วพอพระลูกวัดวูบหลับในอ้าว

ไปชนกับพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกทราย
ภาพเมื่อกี้คือรถเก๋งของท่านเจ้าอาวาส นี่นี่ออกออกมากันหมดยัง
ออกมาหมดแล้วสิแล้วตอนแรกนะพี่คือไฟแบบลุกมา
แล้วก็อุ้ยแบบจะมีอะไรไหมหนูเห็นเห็นจีวอนอยู่ตรงนู้นไหม ไกลๆ
เดี๋ยวจะให้ดูว่ารถพ่วงสภาพเป็นยังไงด้วยเห็นรถเก๋งของพระแล้วนะคะ
ควันกำลังลุกไหม้ แบบ นี้ รถโตโยต้าสีทองค่ะที่ ทะเบียนชัยภูมินะ แสดงว่าเบรก ติด
แล้วมีพลเมืองดีนี่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เอาถัง ฉีดเลยฉีด
ฉีดก่อนแต่ว่าควันไฟมันก็ยังมีอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
จุดตรงนี้คือถนนสายคอนสวรรค์แก้งเคราะห์ที่หน้าอบตโคกมั่งงอย
อยู่ที่จังหวัดชายภูมิแล้วรถเก๋งคันนี้สภาพหน้ารถฝั่งขวา
พังยับห้องเครื่องนี่ไปหมดอะล้อหลังซ้ายก็มีควันไฟพุ่งออกมา
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันดับค่ะแล้วรถดับเพลิงของอบตโคกมะงอย
ก็เข้ามาฉีดน้ำสกัดคุมเพลิงเอาไว้ได้นะ
ทีนี้อยากเห็นสภาพรถเก๋งสีทองไปชนกับพ่วงสิบแปดล้อ
พ่วงสิบแปดล้อโอ้โห อยู่ในสภาพนี้เลยเหรอ
นี่เขาขนทรายมานะดอมเห็นป่ะ โอ้ตะแคงเลย
ใช่พลิกตะแคงแบบนี้คนขับอายุยี่สิบสามปีคือนายวีรพัฒน์จิตราสัง
เขาเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกเล่าให้ฟังว่าผมขับมาทางตรงเลยพี่
แต่ว่าเก๋งเขาขับสวนมาแล้วก็มาตัดหน้าก็ชนแบบจัง
ผมพยายามหักหลบแล้วก็ทำให้พ่วงของผมมันก็พลิกตะแคงตกข้างทาง
ซึ่งท่านเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บโอ้โหเลือดออกเหมือนกันนะคะเลือดเต็มหน้าเลย
ซึ่งก่อนเกิดเหตุได้ขับรถพาท่านเจ้าอาวาสกลับจากงานบุญกระถิ่น
นี่ความจริงอะอีกโลเดียวนะคุณผู้ชม จะถึงจะถึงแล้วใช่ไหม
พระเจษดาเนี่ยก็บอกว่าอัตมาหลับใน
แล้วก็เลยไปเนี่ยไปชนกับรถพ่วง

อันรถเก๋งที่ไปทั้งบ้านจอกค่ะรถสองร้อยไปทั้งพุ่น รถรถสิบล้อพุ่นแล้วมันขึ้น

โอ้หลวงพ่อหลับในก็เลยไปชนกับรถพ่วงนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวตำรวจจะไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เดี๋ยวต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่ายด้วย
ทางฝ่ายพระลูกวัดที่ขับรถเก๋งแล้วก็ฝ่ายคนที่ขับรถบรรทุกทรายด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็จะแจ้งข้อหาแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป
โอ้โหแต่พอพระท่านบอกว่าอาตมาหลับในเนี่ยเป็นห่วงเป็น ห่วงนะ เวลาขับร่ ถขับราแบบนี้ค่ะเออใช ครับยังอยู่ที่ ครับ